นี่คือนาทีระทึกช่วยชีวิตลูกช้างป่าภายในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
ที่พลัดหลงจากโขลงเจ้าหน้าที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้าย
ก่อนพาไปรักษาที่บึงชวากจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วยชีวิตลูกช้างป่าเพศเมียน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเอาไว้ได้สำเร็จ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่อุทยานได้รับแจ้งจากพระธุดงค์
พบลูกช้างป่าตัวนี้ออกหาอาหารจนเกิดพลัดหลง
จึงสร้างคอกไม้ไผ่ขนาดเล็กให้ช้างอยู่กับที่เพื่อรอการช่วยเหลือ
ภายหลังยื้อชีวิตสัตวแพทย์เร่งทำการรักษาโดยการให้นมผงผสมยาขับลมทุกๆหนึ่งชั่วโมง
เนื่องจากลูกช้างป่ามีอาการถ่ายเหลวขาดน้ำและมีบาดแผลในช่องปากใบหูอีกทั้งมีรอยขีดข่วนตามลำตัว
จึงเร่งเคลื่อนย้ายโดยใช้เฮลิคอปเตอร์จากกองพลทหารราบที่เก้าเป็นพาหนะลำเลียงจากป่า
พาไปยังศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากล่าสุดอาการปลอดภัย
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหาช้างป่าที่ขาดแคลนแหล่งอาหารตามธรรมชาติจนต้องยกโขลงออกมาหาอาหารในเมือง
จนเกิดผลกระทบต่อชุมชน พื้นที่ทางการเกษตร อันเป็นปัญหาคนช้างป่าที่แก้ไม่ตก
และอีกข่าวร้ายคือช้างป่าเอเชียตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากปัญหาการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยการอนุรักษ์ช้างป่าจึงเป็นเรื่องสำคัญ
นอกจากปกป้องสัตว์ป่าแล้วยังเป็นการร่วมกันรักษาไว้ซึ่งระบบนิเวศในป่าเพื่อให้สมสโลแกนคนช้างป่าเคยพึ่งพาและผูกพัน
ช้างซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประจำชาติและเป็นสัตว์ที่ต้องอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่เมืองไทยที่ผ่านมาทั้งภาครัฐและเอกชนต่างวางแผนกำหนดนโยบายเพื่อลดปัญหาที่เกิดกับช้างป่าในทุกมิติเพื่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติให้คนช้างป่าอยู่ร่วมกันได้
ร่วมกันอนุรักษ์ช้างป่าแล้วก็ผืนป่านะคะ เพราะว่าต้นไม้แล้วก็สัตว์ป่าล้วนแต่เป็นทรัพย์ที่มีค่าของคนไทย ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ